วุ่นทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว

ควายหลุดถนนแต่ไม่ได้เป็นชื่อเพจนะ

ได้ปะ

อยู่นี่นะอย่าไปไหน โอเคเราอย่าไปไหนนะ

คือ เมื่อกี้นี้ตำรวจไปพยายามจับ คนคลั่ง เออ เออ
ตอนนี้ต้องมาจับควาย
แถมต้องบอกควายว่าอยู่นิ่งนะจ๊ะอย่าไปไหน

เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคุณพี่ตำรวจนะ
ประเด็นคือคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยกำลังจะไปเรียน
แต่ไปเจอเหตุการณ์ควายหลุดถนนจริง
คุณตำรวจจากการอำนวยการจราจรต้องวิ่งไล่จับควาย

จับใจความได้ว่าจริงแล้วมันถูกผูกเอาไว้ตรงที่นาแถวนอกตลาด
คือมันก็ตกใจเนาะมาเจอรถพลุกพลาดแบบนี้
เหมือนหลักมันหลุดมันก็เลยตะเลิดตะเลยมาอยู่ในตลาด
ครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชายนาฏ
คุณตำรวจก็สั่งนิ่งนะอย่าไปไหน

สุดท้ายแล้วคนก็ตกอกตกใจแต่คุณตำรวจก็ตามไปจับ
แล้วก็เอาควายผูกเอาไว้กับประตูบ้าน
หลังนี้เป็นที่ดิบดีกันนะฮะ

เพราะว่าผู้ชายคนที่เขาถ่ายคลิปจะไปเรียน

เขาจำได้ว่าเฮ้ยมันเป็นควายมันมีเจ้าของจำได้นะ
ก็บอกว่าคุณตำรวจมัดไว้ก่อนเดี๋ยวหลุดอีก
โชคดีมันไม่ได้ไปควิดใครจนบาดเจ็บ
คือมันไม่ได้เป็นควายคลั่งมันแค่หลุดมาเฉย
แล้วถามอย่างหนึ่งว่าแล้วเจ้าของควายมาเอายังไง

เจ้าของควายเนี่ยขับรถกระบะมารับควายขึ้นหลังกระบะไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่กล้าจูงกลับเพราะเกรงว่าเดี๋ยวคนในตลาดจะตกออกตกใจ

แต่ชอบน้ำเสียงพี่ตำรวจนะ

น่ารัก เออแต่ว่ามันมันอันตรายเหมือนกันนะ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีอุบัติเหตุเนี่ย
เจ้าของต้องรับผิดชอบนะ